นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขียดข้างรถและรถมหาสนุก
เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
รถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
บนรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก
ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
มหาสนุก
ใจมหาสนุกมันไม่ใช่รถ

สนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยในรายการ

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาที่ไหนก็สนุกที่ นั่น สนุก ที่ นั่น
แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่
แหล่งท่องเที่ยวที่ตอนนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว

เพราะฉะนั้นคนไทยก็มาเที่ยวได้เหมือนกัน
เพราะที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้าวิ วดีๆอาหารอร่อยนะ อืมใช่
แล้วที่สำคัญก็คือติดแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำสายหลักของประเทศไทยเราเลยทีเดียว
วันนี้ดารามหาสนุกของเรานะครับ
ต้องมาสร้างสีสันและเฮฮาอย่างมากในรายการค่ะ
กว่าจะรวมเขาทั้งสามคนมาได้ด้วย กันนี่ ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยโอ้โหยากมากใช่
ขอต้อนรับครับคุณบอยพิษณุคุณตั๊กสิริพรและดีเจนุ้ย

ถ้าพูดถึงอะไรที่เป็นไทยๆคุณนึกถึง อะไรบ้างอืมโอ้

ผมจะชอบไอ้ความแบบกลิ่นของมันหรือว่าเราไป
พื่อการรักษา สังเกตไหมว่านวดประคบอะไรของไทยเนี่ยนะ ประเทศอื่นไม่มี อ่า หอมมาก อ๋อ แต่แม่แต่

อ๋อดีเขาเรียกเป็นนวดกดจุด ใช่ฮะ ใช่
วดหน้าด้วยฝ่าเท้าคุณตั๊กนะนึกถึงอะไร
ลูกสมุนไพรไทยถ้าเกิดนึกถึงความเป็นไทยของดิฉันขอเป็นอาหารแล้วกันคุณพ่อ

ดังไปทั่วโลกแล้วดังไปทั่วโลกแล้วด้วย

นึกถึงผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นไทยๆ เดี๋ยวนี้ของไทยส่งออกเยอะ อ่า
ผ้าไทยก็ได้ ยาดม่ เนี่ยยาดมนี่ก็ไปถึงต่างประเทศแล้ว อ่าใช ใช่อ่าโอเค ยืนกันแล้วอาจจะเมื่อย เดี๋ยวเชิญพี่ๆทั้งสามคน อ่า

ที่สุดจากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขโดยมีเวลาให้สามนาทีเพื่อค้นหาว่า
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
วันนี้ปริศนามหาสนุกของเราเป็นอาชีพหนึ่งที่หาดูยากเต็มทีแล้ว
เป็นศิลปะการแสดงนะครับอย่างหนึ่งของไทยที่มีมา ตั้งแต่โบราณ ค่ะ
ต้องอาศัยทั้งศิลปะ การขับร้อ่ ง ต้องรู้จัก พรสวรรค์จังหวะดนตรีฝึกฝนมาใช พรสวรรค์
แล้วส่วนใหญ่ใจจะ ต้องรักครับ ค่ะ

เรามีปริศนามหาสนุกมาถึงสามคนด้วยกัน

เดี๋ยวจะให้มาสืบกันเลยครับว่าใครคือตัวจริง
ขอต้อนรับปริศนามหาสนุกของเรา
คุณกิ๊กคุณวุฒิและคุณน้อยครับ
เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า

ค่ะ
กัสมาทองอร่ามค่ะ หรือว่าครูกิ๊กค่ะ
ครู กิ๊กเรียก ตัวเองว่าครู กิ๊กด้วยครับครูกิ๊กครูกิ๊กนะ

สวัสดีครับ ชื่อสราวุธพรหมจิตนะครับ

แล้วเบอร์สามมาวันนี้ไม่มีใครเฝ้าร้านทอง

คุณวุฒิ คุณวุฒิก่อนที่จะขับเสภาเนี่ยมันจะมีเสียงอะไรออกมาก่อน ครับผม

เบอร์หนึ่งร้องเออขึ้นมาให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ

เบอร์สามครับแล้วก็อุปกรณ์ในการขับเสภาเครื่องดนตรีเนี่ย

บอร์หนึ่งฮะกลับนั้นเรียกว่ากลับอะไรฮะ

เคยไหมครับคุณนุ้ยเคยกลับพวงไหมครับ
ไม่มีฮะคุณนุ้ยไม่เคยกลับพวง

คุณนุ้ยดูดพวงครับผม

แล้วขับเสภาเนี่ยเคยเป็นเหน็บชงเหน็บชาบ้างไหมคะ
ก็ ถ้าอาการนั่งเยอะก็จะมีบ้างครับ

เบอร์สองนั่งท่าขับเสภาให้ดูหน่อยฮะนั่งให้ดู

สมกับเป็นเบญจากลากินีจ
ปาน กัลยาณี กัลยาจากกัลยาณี

ครับ เรื่องใดที่นิยมมันขับเสภามากที่สุด

หรือทำการแสดงเคยมีเหตุการณ์ที่มันพลาดเพลิดอะไรบ้างไหมคะ อย่างเช่น มีครับ ปวดท้องครับ
ท้องเสียหนัก ก็ต้องกั้นใจขับเร็วๆหน่อยครับ ทำยังไง เร็วด้วย มันเร่ง speed ได้เหรอสอง ก็ให้มันกระชับขึ้นนะครับ

อย่างเช่น

เคยไปเล่นคุณเคยไปเล่นแบบงานศพไหม เคยครับเป็น

ส่วนใหญ่จะพออ่านประวัติคนตายเสร็จ

เอาแล้ว เอาแล้ว
เบอร์สามฮะให้พูดว่าเออเออ

เออ เออ เออ

เออเออ เออ

แต่ไม่รู้เขาจะไปลำหรือว่าจะไปร้อง
แต่ก็ไม่แน่หรอกรายการนี้อะไรก็สามารถหลอกเราได้
เบอร์สองก็สำเนียงการพูดอะดูจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานด้านนี้

เบอร์สามเนี่ยมีความเป็นไปได้มากสุด โอ้

อาจจะเล่นงิ้ว

ชอบเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เพราะ
ฉะนั้นตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว

อ่า บอยกับนุ้ย save ไว้ก่อน
ยกหมดเลยหนึ่งถึงสามน่าจะใช่หมดมี หยิบขึ้นมาอีกอันนึง ใช่ อีกอันนึงเหรอ ยูมันบัง
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันช่วงหน้าเนี่ยจับผิดมหาสนุกของเราเดี๋ยวจะให้ร้องค่ะ

แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ศึกภายในอย่าไว้ใจ สอง พิญญา ห่วงห่วง
ดังดวงชีวา แต่ไม่ นี่นะครับ

ขับเสพาะใช่ค่ะขับเสพาะ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
พอเปลี่ยนชุดเนี่ยนะคะรู้เลยอะ
ว่า ทั้งสามท่านเนี่ยมาจากโรงแรมเดียวกันใช่ไหมคะ

จ้า เฮ้ยไม่ใช่แม่ อ้าว

วันนี้จะต้องขับเสพากัน ถ้าพร้อมแล้วหมายเลขหนึ่งครับ ใช่
เออ เหมือนไอเนี้ย บทลูกอะ ลูกทุ่งปะ
มโนพร้อมน้อมมนัส
จัดอักษร

รสุนทรพจน์ รถมหา สนุก
ให้ทุกท่านผ่อนคลายวุ่นวายทุก
มา ร่ว ม สนุก สวนเส และ เ ห เขาเรียกว่าอะไร นะ แต่ไม่ถึงใช่ไม่ ถึง ยังไม่ถึงกับ แต่นี่ยังไม่ถึงนะลูกถ้าเกิดเอาขับสมาจริงจะ ไม่ ไม่ไม่ไม่เสียง เนี้ยฟังดีแต่

ดีๆเลยอะ กำลังวิเคราะห์ตกใจเลย
พร้อมแล้วต่อด้วย หมายเลข สองครับ หมายเลขสอง
ก็มีอย่างนี้นะ เอาน้ำอุ่นไหมน้ำอุ่นก่อนไหม
ก่อนขับเสพาเขาจะขับเสมหะก่อนครับ

อ่า ดีประหยัดดีประหยัดอะ
เออเออ เ อ อ นันทวดีจอมควันพี่ จะเด็ด นี่คน นี้คนนี้คนนี้ คนนี้
พอพี่ทำศึกเสร็จ จะเด็ดจะรีบมา
ศึกภายในอย่า ไว้ใจ สอ พิญญา เฉลยเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันหลอกกันไม่ได้หรอกมั้ง ใช่แม่ มันหลอกกันไม่ได้
ห่วงห่วงต่างห่วงที่ว่าแต่ไม่กล้าเอ่ย
อันนี้ไม่ปวด ขี้ ว่า จี อะไร ลืม

อะมาถึงปริศนาคนที่สามหมายเลขสามของเราครับ
ของทุนชาลูกไวทุดาทดึง
รวยรถเกสรเมื่อค่อนคืน

เวลาพูดไงเวลา พูด สบาย ใจ

มันยอมรับตรงๆว่าชัดในเรื่องของเสียง
ดิฉันว่ามันแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องการร้องมันชัดเจนมากคุณหลอกเราไม่ได้หรอกค่ะ

โดยเฉพาะเบอร์สองเวลาขับเสพาหรือโคนหรืออะไรเนี่ย

หรือเวลาบทพูดนะพ่อเนาะเวลาพูดเนี่ยเบอร์สามนี่ใช่เลย
อย่างครูกิ๊กครูกิ๊กเป็นคนร้องเพลงดีนะ
แต่ผมมีความรู้สึกว่าสำเนียงมันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงการเป็นการขับ ไม่ใช่
เสภา ใช่ ถ้าร้องลูกทุ่งก็ได้ อะ
พร้อมนะครับป้ายอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว

เป็นไง ทีมงานหน้าเจือนกันหมดแล้วเนี่ย เป็นไง

อะไรเขาบอกว่าโอ้โหมึงหลอกง่ายเหลือเกินนุ้ย อ่าโอ
โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะให้นะครับเหล่า บรรดานะครับปริศนาทั้งสามท่าน ไปเตรียมตัว
ลงไปพักแล้วก็เตรียมตัวสำหรับโชว์
ส่วนตัวส่วนตัวโชว์มหาสนุกของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเอาเรียนเชิญไปข้างหลังก่อนเลยครับ

มาช่วงนี้ดีกว่า challenge มหาสนุกค่ะ

โดยในวันนี้เรามีคุณทรงเกียรติวิทูวินิต
หรือฉายาลุงเฮงมือบดปลาหมึกครับ
โดยอาชีพลุงเห็งคือเป็นเจ้าของร้านปลาหมึกย่าง

ถึงขั้นทำสถิติบดปลาหมึกได้ยาวถึงสองเมตรสามสิบเซนติเมตร

แต่ในวันนี้ challenge ของเรามีเวลาไม่มากพอครับ

แต่ต้องมีความยาว ห้าสิบ เซนติเมตรครับ

ปลาหมึกจะต้องมีความยาวถึง ห้า เมตรครับ

เชื่อพี่บอยกับพี่นุ้ยครับ

ถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้แล้วแม่ได้แล้ว ได้ แล้วเนี่ย ได้ แหละ ได้แหละ
ยากแต่ต้องทำเร็วนะ
หอมมาก มือไม่เอานะ
เพลงมือไม่เอา สู้

อกมาเลย

น้องแบงค์ทายถูกรับ สามพัน บาทครับ
ไรกูไม่เหมือนรถบรรทุกถ้ามันไม่

กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
แล้ว แน่นอนก็มาถึงช่วงโชว์มหาสนุกของเราค่ะ ใช่

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เอ้ามาพบกับโชว์แรกกันเลยดีไหมครับ

โชว์แรกมีชื่อชุดว่า
พลายชุมพลคนเสภาครับ

พลายชุมพลคนเสภา
นี่มีตอนชอบตอนไม้ย่อง อืมเพราะยังไม่ ไม้ย่องสง่ามั้ย

เอ้า ยังไงขอบคุณนะครับเบอร์หนึ่งครับ ค่ะ

มาพบกับโชว์ที่มีชื่อชุดว่า

โอ้โฮ

โอ้โห
สุดยอดว้าว

โอ้โหเป็นไงครับ
สุดยอด
โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริง ได้ว่ะ โอ้โห เป็นไงครับ

เราจะมาพบกับโชว์ต่อไป
ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร

โอเปร่าเสพานะครับ
โอปรนัน
วัดนานา
Compré.

Toso.

ภาษาอิตาเลียนหรือลาตินไปเลยอ่าเป็น ทำไมมี Happy Birthday ไอ
Happy Birthday เมื่อไหร่ผมมางง
เนี่ย มันมีวอเอะมาได้ไงครับ มีวอยเอด้วย ฉันชอบ มันเป็นโอเปร่าแบบใหม่

ครับผม อ่า เก่งไหมล่ะอ่าเขาจะใช่คนขับเสภาตัวจ เก่งมาก

เมื่อกี้ไม่รู้เออ อ้าวทั้งสามคน

ดารามหาสนุกของเราต้องวิเคราะห์แล้วครับ
สามคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ

ว่าโชว์อย่างโชว์ของครูกิ๊กเนี่ย ค่ะ

เป็นรำเพราะดูจากลายลำทุกอย่างเนี่ยได้หมดเลย

ดันเป็นเป็นคนที่ตีตะโพนใช่ไหม
แต่ดันขับเสพาได้
แต่ไม่ใช่แบบว่าสายหลักของเขาจะขับเสพา ใช่

เนี่ย อะไรที่ฉีกๆอะไรที่แปลกแหวกนายนะส่วนใหญ่ก็จะถูกนะ

จ้าลูก โอเค อ่ารอบนี้ตัดสินแล้วนะ
ใครจะไปรอบแจ็คพอร์ตกับเรานะครับเตรียมตัวให้ดี
เพราะฉะนั้นใครคือนักขับเสภาตัวจริง

ผมจะบอกให้ฟังมีคนหักหลังคุณคนหนึ่งคือคุณบอย

โอ เคมี คุณบอยที่บอกว่า โอเ ค

คุณตั๊กมั่นใจเลยหมายเลขสามคนเดียว

เรามาดูกันดีกว่าว่าใคร
คือนักขับเสภาตัวจริง

เลยเหรอ สาม สาม สาม สาม สองสามสองสาม อ่า อ่า อ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า

เออ นั่นไงเห็นไหมว่าแล้วเชียว

นักขับเสภาตัวจริงของเราก็คือหมายเลข

เดี๋ยวเรามาคุยกับหมายเลขหนึ่งก่อน เลยดีกว่า นะครับ ใช่เดี๋ยวแต่หมายความว่า
เอาแนะนำตัวอีกทีแล้วจริง ๆ ประกอบอาชีพอะไร

เป็นข้าราชการอยู่ที่สำนักการสังคีต
กรมศิลปากรค่ะ โดยตรงเลยพ่อ โดยตรงแล้วจริงๆถนัด
อะไรคะ นาฏศิลป์ไทย เป๊ะเลยเขาวิเคราะห์กันเป๊ะเลยบอกน่าจะ นาฏศิลป์ไทยค่ะ
เป็นถนัดรำ นะครับก็ นาฏศิลป์ไทย

แล้วขับเสภานี่จริงๆเคยขับบ้างไหม ไม่เคยเลยค่ะ ที่นี่ครั้งแรก ขอบคุณนะครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
พี่วุฒิพี่วุฒิคือใครทำอะไรอยู่ครับ

ครับผม แล้วทำไมถึงขับเสภาได้

แต่ดูซิว่าคนเราอะเป็นศิลปินคือคือมันคุ้นมันชินไง
พอถึงเวลาปั๊บเขาก็เออเอาสิ่งที่เขาแบบ ได้ยินมามาทำ ได้ยิน

ก็อยากจะฝากน้องๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ
ก็ สืบสานกันต่อไปครับแล้วก็ทำทำนุบำรุงรักษานะครับ
ให้วัฒนธรรมไทยของเราได้อยู่คู่กับประเทศไทยของเราต่อไปครับ

ขอบคุณ คุณวุฒิครับ ขอบคุณค่ะ

มาเลย ตัวจริงมาอยู่ตรงนี้เลย มา

ตกลงคุณเป็นนักขับเสภาหรือเป็นนักโอเปร่าแน่ครับ

อ้าวเรามีโชว์มาให้ชมกันต่อด้วยนะครับ

แล้วก็วันนี้ต้องขออนุญาตนี่
พิเศษไม่พิเศษเดี๋ยวจะให้น้องมิ้วพิธีกรของเรา

อืม
ให้โชว์ฝีมือหน่อยว่าเธอเก่งขนาดไหนนะครับ

กับการแสดงที่มีชื่อว่า
พญายักษ์ถูกหัก ใจนะครับ ใจ
อ้าวครูนพพรโชว์เลย
ก จับบททศพักยักษ์สาง จา
กรุงลงการ
ชทาน เหาะเหิ

เดินเหยียบพโยมยาน บริวารวงศา คณา นั้น
สีดา มารสีสุดสวัสด นิกราชพระ หิริวงศ์โศกสัน
ด้วยเจ้ายักษา ทศกัณฐ์ ลักพานางนั้น ให้ตรม
ใจ
ถึงแม้ตัวพี่ นี้เป็นยักษ์
ก็จะรักสีดาจะหาไหน
รชรอ่อนแอนอรไทย
สามวัยโปรดอย่าพินพักตรา
อันใด ใจเจ้า หมายมาด
พี่จักให้สมปรารถนา
แม้นอยากนั่งเคียงบัลลังก์แห่งลงกา
ก็จะมอบสีดา ยุพาพาน
ด้วยว่าทรงยศทศเสียน
แม่มาเวียนให้สงสาร
ไม่อาจปลงใจ นงคราน
ตัวท่านนั้นเป็น บิตุลง
มินานพระรามจะตามล้าง
หมดสิ้นหนทางดังประสงค์
หากไม่ยอมจะคืนนาฏอนง
สิ้นพงยักษา

สีหน้า ดวงหทัย
จงใจรังเกียจเดียดฉัน เพียง
เหตุด้วยที่ว่าตัวเรานี้
เป็นรูปยักษ์สี

แม้นพี่
เข้าสนิทชิด

ขาไล
ใคร
ยยับ ชั่วกับการ

โอ้โห เก่ง ต้อง

นี่แหละเขาเรียกว่าครบเครื่อง
มาถึงช่วงนี้เป็นช่วงจับใหญ่
ในนี้มันจะมีแผ่นที่สามารถทำ
คนในนี้ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตได้

ชนะได้เลือกก่อน หนึ่งหรือสองครับนุ้ยครับ ครับผม เลือกเลย นุ้ยได้เลือกก่อนนะคะสอง นุ้ยเลือก
เบอร์สองเพราะฉะนั้นคุณตั๊กเลือกเบอร์หนึ่งอะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า อ่าได้
พร้อมนะครับ ถ้าเจอ
รถมหาสนุกคนนั้นเป็นผู้ผ่านเข้ารอบนะครับแจ็คพอตของเราพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม คุณตาครับ ยิน
ดีกับคุณตั๊กที่อยู่ต่อกับพวกเรา คืออย่างนี้พ่อ เขาบอกแล้วว่าเขาจะอยู่ให้กำลังใจหนู ไม่รู้นะถ้าเกิดมันอยู่ให้กำลังใจหนูนะ ครับ โอ้

เราจะเข้าโครงการคนละครึ่ง คนละ ครึ่ง
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ

หนึ่งแสน หนึ่งไหม โดนไหม ต้อง ต้อง ต้อง นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่

มหาสนุก
กลับเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุกค่ะ

ตั๊กจะได้โชคกลับบ้านไปเท่าไหร่
ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต

ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่

รับรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสน บาท
เคยมีใครอยู่เป็นกำลังใจให้กับคนเข้ารอบไหมครับ พ่อไม่มีครับ
ไม่มีเลยลูก มี มึงคนเดียวนี่แหละเนี่ยครั้ง แรก
อ้าวถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะครับ
ผู้สนับสนุนทั้ง สิบสอง แผ่นป้ายของเราครับ
ทีนี้ขอเชิญพี่นพพร

และ ป้าย สุดท้ายคือ ป้ายหยุด ครับ ป้ายสุดท้ายป้าย นี้

หัวลำโพง คือว่าตักห้ามเจอใช่ไหม

เราจะตั้งป้ายหยุดเอาไว้ตรงนี้นะครับ

ห้าแผ่นป้ายครับผม อะไร ดี อะไร ดีลูก อะไรดีฮะ เอ่อเอาเป็น เบอร์ดี้ฮะแม่ ค่ะค่ะ เชื่อลูก เชื่อลูกเหรอ เอาวางไว้

เลยนะครับ เขาจะหนึ่งเลยเขาจะหนึ่ง คุณก็

ที่เท่าไหร่ครับ เรียงไปเลยไหม เรียงไปเลยฮะ เรียง

และสุดท้ายครับ เพชรดีกรีนะ เพชรดีกรีพ่อ

อ้าวมา โอ เค เอา อ่า

เอาแล้วครับภูเขาทองหนึ่งหมื่นบาทแล้วครับ

ไฮลักษ์รีโวดี
ตรงไม่ตรง ตรง ตรงหนึ่ง
สอง สาม

อาลาดิกจนิดแมส

ตรอง ตองมี สอง

เหลืออะไร เหลือสนามหลวง
แผ่นนี้ถ้าใช่ตรงนะรับหนึ่งแสน
เอ้ามาดูที่เบอร์ดี้นะครับแผ่นสุดท้ายของเรานะครับ

ไหม หนึ ง สอง สอง สาม ตอง ตอง ตรงแห่ ละตอง สนามหลวง สนามหลวง สนามหลวง
ไม่มีครับวัดพระแก้วมีไหม

สรุปเลยดีกว่าครับวันนี้พี่ตั๊กรับไป

ครับ อนุสาวรีย์ชัย

สนาม หล่ วง นี

ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและเบนเน็ตนะครับ

เบอร์ดี้เป็นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

เป็นเยาวราชค่ะ แม่แผ่นเดียวเนาะ

เวลาถือว่าโอ้โหใกล้เคียงมากนะครับ

รวมไปถึงบอยด้วยทั้งสามคน
สร้างสีสันให้กับรายการเราอย่างมากเลย

นะครับขอบคุณ นะพี่ตั๊กพี่นุ้ยนะขอบคุณ มากๆ จ้า ลูกขอบคุณมากค่ะ

ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นนะ

กับรายการรถมหาสนุก